กลับมา on tour ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่อำเภอหัวหินกันต่อค่ะ

ซึ่งคุณแบงค์เจ้าของร้านเขาจะมีเคล็ดลับอะไร

เอาละฮะบุกเข้ามาในครัวนะครับมาดูวัตถุดิบที่เราบอกว่าเราคัดสรรอย่างดีที่สุด
เท่าที่จะหาได้ครับมาให้กับชาวหัวหินและนักท่องเที่ยวได้ทานกันใช่ครับเอามาดูเรื่องของเป็ดก่อนดีกว่า
เราใช้เป็ดสายพันธุ์อะไร ทำไมต้องเป็ดเชอรี่ อันนี้เป็นเป็ดเชอรี่ครับ เป็ดเชอรี่มันก็จะแบบเนื้อเยอะหน่อยครับ
แต่ผมไม่ได้ใช้ไซส์ใหญ่มาก ผมใช้ ประมาณประมาณไซส์ L ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันใหญ่เกินใช้เวลาต้มนาน พอมันต้มนานไปเนี่ยบางทีมันจะเละอืม ทำไมอะ
เครื่องปรุงที่ใส่ลงไปให้ได้เป็ดพะโล้นี่มีอะไรบ้าง หลักหลักเลยก็จะมีเกลือเม็ดใหญ่ อ่าประมาณนั้นครับ เกลือสินเทา

ใช่ค่ะมาดูในส่วนของเป็ดกันบ้างดีกว่านะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีการทำที่แตกต่างกันหรือเปล่า
ครับ อันนี้เป็ดพะโล้ถูกต้องไหม ใช่ครับ ก็ใช้แต่ตัวเขา ใช่ครับ.
เนื้อเนื้อส่วนตัวใช่ไหม มาดูอันนี้อันนี้เป็นเป็ด ใช่ครับ อันนี้เป็นปีกบน
เขาเรียกปีกบนปีกบนนะอันนี้เป็นเป็ดตุ๋นแล้วอันนี้อันนี้เป็นเป็นตีนเป็ด
วิธีการทำเหมือนกันไหมแต่ละอัน วิธีการทำอ่าถ้าเป็นปีกบนกับเนี้ยจะเหมือนกัน
ครับ ต่างกันที่ระยะเวลาอย่างแบบตัวเนี้ยเราต้มให้เดือดเดือดไปสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย
หลีไฟค่อยค่อยหลีไปเรื่อยเรื่อยพอมันเริ่มเป็นแบบนี้อืมเนี่ยครับ
พอเปิดนี่แสดงว่าเริ่มเปื่อยแล้วอ่าฮะเราก็ปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้พอมันเย็น
มันก็จะเปื่อยของมันไปพอดี เปื่อยโดยพอดีเลยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อืม
แต่ตัวนี้จะใช้เวลานานกว่าเพราะเนื้อหนากว่าอืมแต่อันเนี้ยอันนี้ต้อง
ผมเอาไปทอดก่อน ใช่ผมทอดเพื่อรีดมัน ต้องทอดก่อนเพราะอะไร
และไอเทมอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญของที่ร้านรัตมานะคะ ก็คือตีนเป็ดนี่แหละค่ะ
เพราะคุณแบงค์จะต้องสั่งขาเป็ดมาใหม่ๆทุกวันและจะนำขาเป็ดนี้นะคะ
มาทำความสะอาดก่อนจะนำไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดเพื่อรีดน้ำมันออก
จากนั้นนำไปแช่น้ำเย็นประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ตีนเป็ดพองตัวและเนื้อฟู
ก่อนจะนำไปตุ๋นในน้ำสต๊อกเป็ดค่ะใช้วิธีแบบบ้านๆเลยคือ
ใช้ไม้ไผ่สารทับด้วยฝาหม้อและครกอีกทีก่อนจะเร่งไฟจนน้ำเดือดสุด
แล้วค่อยเบาไฟลง ตุ๋นทิ้งไปเรื่อยๆอีกสองชั่วโมงโดยประมาณค่ะ
ซึ่งวิธีนี้นะคะจะทำให้ตีนเป็ดจมอยู่ในน้ำซุปได้มากที่สุด
และเมื่อตุ๋นเสร็จแล้วจะได้ตีนเป็ดที่เปื่อยนุ่มทั่วถึงทั้งหม้อนั่นเองค่ะ
มาดูในส่วนของนี้บ้างอันนี้อะไรเอ่ย อ่า อันนี้ไส้ครับ
ไส้นี่เราไม่ไม่ ไปพะโล้ เขาเรียกเขาเรียกว่าไส้แก้วไส้อ่อนตัวนี้เราแค่ไปลวกน้ำเดือด
ลวกแค่แป๊บเดียวครับให้มันสะดุ้ง มันจะได้กรอบกรอบใช่ไหมใช่
ที่ทำความสะอาดล่ะ ใช่อันนี้จริงจริงมันจะมีมัน
ต้องมาคอยรีดแล้วมันแช่น้ำแข็งอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะกรอบ
ตรงนี้ส่วนสำคัญของก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างหนึ่งก็คือพริกน้ำส้ม
ใช่ครับแต่ละร้านก็สูตรแตกต่างกันไปใช่ครับ
น้ำจิ้มเป็ดที่นี่ก็ถือว่าเด็ดไม่แพ้ที่อื่นเลยล่ะค่ะ โดยน้ำจิ้มนี้นะคะ
จะประกอบไปด้วยเกลือน้ำตาลทรายกระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงและน้ำส้ม
นำมาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะแล้วทิ้งไว้ให้ตกตะกอนสักพัก
ก่อนจะช้อนฟองอากาศออกให้หมดเพื่อความน่ารับประทาน
เพียงเท่านี้ก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ดแบบฉบับรัตมาสไตล์
ที่บอกได้เลยว่าจิ้มกับเนื้อเป็ดแล้วแซ่บอร่อยลืมเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เอาล่ะเรามาดูในส่วนของน้ำซุปกันบ้างนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า
การที่น้ำซุปจะอร่อยแบบนี้นะครับเราต้องใส่ใบบัวลงไปด้วย
เป็นต้นเลย อ้าวนี่ไม่ใช่หม้อ ไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อนี่ฮะ อันนี้หม้อนะครับผมเนี่ย ไม่หม้อนะโอเค ไม่ใช่
ในนี้มีอะไรบ้างคุณแบงค์ ในนี้ก็จะมี นี่เห็นชัดเลย
หลังจากการเลาะเอาชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะฮะเราใส่ลงไปใส่กี่โครง

สิบตัวเลยต้มเคี่ยวลงไปกี่ชั่วโมง ใช่ครับ
กระดูกนี่เคี่ยวอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงครับเพราะว่าเป็ดมันถูกต้มมาแล้วด้วย
แล้วก็เราก็มีถุงที่เป็นเครื่องเครื่องในนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
กระเทียมพริกไทยรากผักชี
ใช่ครับแล้วก็จะมีไม้พะโล้แล้วก็มีดอกโป๊ยกั๊ก

ครับ ใช่ครับ เท่านี้เองเหรอ อ๋อมีปรุงรสอะไรเพิ่มเติมไหม

แต่ว่าผมใส่น้ำตาลปี๊บ

แต่ละส่วนวัตถุดิบต่างมีวิธี
ทีนี้ก็เหลือสุดท้ายแล้วคือการชิม เอาที่ว่าคุณอยากจะนำเสนอที่สุดก็คือ บะหมี่ ใส่ทุกอย่างไปเลย หนึ่งที่ โอเค ซุปซุปซุปนี้นะ ครับ บะหมี่ ใส่ทุกอย่างไปเลยครับ ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ

เอาล่ะตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในหัวหิน แหมกล้ารับเลย แล้วลองชิมดูแล้วกันนะว่าจะอร่อยอย่างที่เขาพูด หรือเปล่า อ่า ครับ ต้องลองต้องลองครับ
น้ำซุปหวานกลมกล่อมดีครับ
ก็เหนียวนุ่ม ดูเนื้อเป็ดที่ว่าเราตุ๋นจนมันเปื่อยนะครับ
เมื่อกี้คุณผู้ชมใช้แค่ตะเกียบแซะออกมาก็ออกมาเป็นชิ้น
ใช่ครับโอ้เป็ดเนี้ยนุ่มเลยแทบจะละลายในปาก
โดยรวมถือว่าใช้ได้ น้ำซุปหวานกลมกล่อมดี ครับ ครับ
หอมนุ่มก็อร่อย

ไม่แปลกใจทำไมขายดีนะเมนูนี้

อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์ก๋วยเตี๋ซุปเปอร์

ลูกค้าเขาอยากกิน

เขาบอกเขาไม่กินเป็ด เอาก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นใส่ซุปเปอร์ได้ไหม

ก็ลองทำให้เขากิน หลายๆคนเข้ากินก็ติดใจก็เลยทำขาย

น้ำซุปซุปเปอร์นี่แบบ จิ๊ดจัด
เฮ้ยน้ำซุปซุปเปอร์โอเค อร่อยครับรสชาติจัดจ้านเลยล่ะ
ไม่แปลกใจ ทำไมลูกค้าถึงชื่นชอบ นะ ครับ ครับ
บอกว่าขายดีมากเคยขายได้ดีที่สุดวันหนึ่งกี่จาน
ช่วงเทศกาลอะ คนเยอะอยู่แล้ว ช่วงเทศกาล ก็น่าจะประมาณ น่าจะเฉียดเฉียดพันนะครับ
พันจานเลยเหรอ ลูกค้าเข้ามาตลอดไม่ขาดสาย ครับ ก็เข้าตั้งแต่เช้าครับ
ถ้าเป็นเทศกาล แต่ธรรมดาทั่วไปนี่ก็คนหัวหินก็มาทาน ใช่ครับ
หนึ่งก็ขายได้เป็นร้อยจานเหมือนกัน อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านรัตมาเนี่ย ใช่ครับ
มายังไงตั้งอยู่ที่ไหน ก็เข้าซอยวินห้าสิบเอ็ดเลยครับ นั่นไงเข้าซอยห้าสิบเอ็ดแล้วไงครับ
ตรงเข้ามาเลี้ยวขวาสองร้อยเมตรครับร้านอยู่ขวามือ ร้านอยู่ขวามือ
เยื้องกับโรงแรมเวโรน่าหัวหิน มี Facebook Instagram ใช่ไหมครับให้ อ่าใช่ครับ
ติดตาม เฟซบุ๊กก็จะมีเพจครับเพจ อ่ารัตมาก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ ครับ
ก็สามารถดูความเคลื่อนไหวของทางร้านได้ใช่ครับนอกจากเมนูที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้
ทางร้านมีเมนูอะไรอีกเพิ่มเติมไหมก็จะมีเส้นผักบุ้งเฮ้ย
ใช้มะม่วงไปทำอะไร เอามาผัดน้ำมันหอย อ๋อใช้มะม่วงผัดน้ำมันหอย
ใช่ครับคือร้านผมจะรับได้ทั้งครอบครัว อืม เด็กมาไม่กินก๋วยเตี๋ยว
มีไก่ทอดมีข้าวผัดปู มีหมดคนไหนไม่กินเป็ด
มีซุปเปอร์ตีนไก่มีปลาทอด มีส้มตำมีมีทุกอย่าง ใช่ครับ มีครบทุกอย่าง ส้มตำก็มี การันตีโดยเชฟแบงค์นะ ผู้มีประ ครับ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
สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น มาแล้วครับเชฟ

เห็นบอกเชฟบอกว่าวันนี้จะทำเมนูพาสต้า

เห็ดกับปลาแซลมอนย่าง

ส่วนใหญ่แล้วเส้นพาสต้าต่างเนี่ยก็จะลวกประมาณเจ็ดนาที

ผมบอกนิดนึงบางทีเวลาไปซื้อมาเนี่ยนะครับบางทีเขาจะมี มีก้างอยู่นะ ก้าง

ให้เป็นขนาดชิ้นเรียกว่าพอดีคำแล้วกัน
ผมจะชอบเป็นชิ้นแบบสี่เหลี่ยมสวยๆประมาณนี้นะครับ

ขั้นตอนต่อไปเราต้องกริวปลานะครับ

ผมจะบอกว่าเวลา ทำสเต็กทำอะไรทุกอย่างนะครับ

ไฟต้องแรง น้ำมันต้องร้อน นะครับอือฮึ อือฮึ

ดูจากข้างๆนะครับว่าเขาจะเริ่มสุกขึ้นมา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

ทีนี้สู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจริงก็คือการผัด

เสร็จแล้วใส่ กระเทียม

จากนั้นใส่นมข้นจืดได้เลยครับ ใส่นม

รับรองว่าทำเมนูอร่อยได้หลากหลายเลยล่ะครับ
ที่หอมมันอร่อยก็เพราะใช้นมคุณภาพดีจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับ
พอใส่นมข้นจืดลงไปในกลิ่นหอมมันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วทีนี้ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะเชฟคือการชิมเป็น ไงครับ
ลองชิมดูลอง ชิมดูครับผมอะ
เป็นยังไง อืม อืม อืม

มีเคล็ดลับการทำอย่างไรให้อร่อยทุกครั้งบ้างครับ
ง่ายเลยนะครับต้องใช้วัตถุดิบที่ดีที่มีคุณภาพนะครับ
จะช่วยในเรื่องของเวลาเราทำอาหารคือไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยออกมาดีหมด
เหมือนอย่างจานนี้เห็นไหมครับผมรสชาติกลมกล่อมมีมิติมากขึ้นจริงๆ
ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถกลับไปทำเองที่บ้านได้นะครับ
ทำเสร็จเนี่ยถ่ายรูปลงไอจีโชว์เพื่อน
รับรองเนี่ยเพื่อนน้ำลายไหลกันเป็นแถวเลยนะครับคุณผู้ชม